ที่จันทบุรีครับคุณผู้ชมเราเคยนำเสนอข่าวเวลา
เดี๋ยวนี้ที่ขนแรงงานเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้กระบะใช่ไหม

เสียหลักคุณผู้ชมฮะไปคว่ำอยู่หน้าจุดกู้ภัยเลย
โอ้โหพี่กู้ภัยใส่ชุดแทบไม่ทัน
น่ะในรถกู้ภัยอยู่นี่แล้วไกลนั้นคุณผู้ชมกระบะ
ที่มีแรงงานมาเทกระจาดครับ
กลิ้งลงมาเลย กลิ้งลงมาเลยพี่น้ำแข็งฮะ
ตรงนั้นคือศูนย์กู้ภัยสว่างกระตันยูจุดมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ

ตอนนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุคือเกือบเกือบเจ็ดโมงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวาน
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยประจำจุดอยู่แค่สามคนครับ
นี่พออี๊ดฟ้าบเทกระจาดมาปุ๊บ
และทางซ้ายของจอเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยแต่ละคนก็รีบสวมเครื่องแบบ

คนแรกอะวิ่งย้อนกลับมาก่อนมาหาอุปกรณ์ที่จะไปช่วยเหลือคนเจ็บก่อน
แล้วมีกู้ภัยสาวคนหลังสุดเนี่ยคุณผู้ชมคนรั้งท้ายเนี่ยวิ่งไปใส่ชุดไปเลยนะเมื่อสักครู่จะได้เห็น
กระบะคันนี้เนี่ยเป็นกระบะแบบมีคอกครับบรรทุกแรงงานกัมพูชามา สิบสาม คนค่ะ
คนขับเนี่ยเป็นคนไทยนะชื่อว่านายสัมภาษณ์อายุสี่สิบห้าปี
หัวแตกด้วย ในสัมภาษณ์เนี่ยหัวแตกครับนักข่าวก็เลยสัมภาษณ์ในสัมภาษณ์เลยอืม
เขาบอกว่ายังรู้สึกตัวดีอยู่นะขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยล้อยางหลังขวามันระเบิดฮะ
แล้วก็เสียหลักไปชนป้ายข้างทางก่อนแล้วก็มาพลิกคว่ำอยู่หน้าจุดกู้ภัยตรงนี้เลย
มีแรงงานกัมพูชาเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนครับที่เหลือเนี่ยก็มีแผลฟกช้ำตามตัว
บางคนหัวแตกบ้างก็มีเหมือนกันกู้ภัยของจุดนี้ก็เลยพาคนเจ็บทั้งหมดไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลมะขามนะครับ